ถ้าคุณพ่อคุณแม่เจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวทำยังไงกันครับ
ลูกหลานของเราส่งลูกไปโรงเรียนปรากฏว่า
ทำการบ้านไม่ครบส่งงานไม่ครบตามที่คุณครูสั่งฮะ
ขาดไปกี่หน้าล่ะการบ้านทำเสร็จแค่สามสิบกว่าหน้า
เหลืออีกเจ็ดสิบหน้าครูลงโทษตีหน้าละที

คำว่ารักวัวให้ถูกรักลูกให้ตีใช่ไหม
คุณครูบอกว่าจริงอยากให้เด็กได้ดีนะ
เด็กเจ็บกายคุณครูเองก็เจ็บใจไม่แพ้กัน
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
ห้องมีกี่คน สิบเจ็ด สิบเจ็ดคน
มีคนทำเสร็จกี่คน มีคนทำเสร็จ สามคน
คนเองเหรอลูกเท่ากับว่าไม่เสร็จสิบสี่คน
ก็โดนหมดสิบสี่คนเลย มากน้อยสัตว์ลดหลั่นกันไปเหรอ
แต่คนที่โดนตีมากสุดคือเจ็ดสิบแปดที

นางสาวอรวรรณอายุสามสิบเจ็ดเป็นผู้ปกครองของเด็กผู้ชาย
น้องคนนี้ครับเด็กผู้ชายคนนี้อายุสิบเอ็ดขวบนะครับ
เรียนอยู่ปห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งตีรถมาจากบุรีรำเลยฮะ
มาขอความช่วยเหลือกับทางเพจสายใหม่ต้องรอด
เมื่อกี้นี้คือคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ผู้ปกครองของเด็กบอกว่า ยี่สิบแปด พฤศจิกายนหลังลอยกระทงได้หนึ่งวัน
เธอได้รับโทรศัพท์จากคุณแม่ซึ่งอยู่กับเด็กผู้ชายเนี่ย
อยู่กับลูกเนี่ยที่บุรีรำบอกว่า
ลูกถูกครูวิชาภาษาไทยทำโทษตีเจ็ดสิบครั้ง
ก้นช้ำเลยฮะโดยเฉพาะบั้นท้ายนี่โชว์ภาพให้ดูแบบนี้
เนื่องจากว่าลูกทำการบ้านไม่ครบตามที่คุณครูสั่ง
ครูสั่งการบ้านกี่หน้าร้อยเจ็ดหน้าฮะ
สั่งการบ้านสั่งงานร้อยเจ็ดหน้า
แล้วลูกทำเสร็จแค่สามสิบเจ็ดหน้า
ทำไม่เสร็จเจ็ดสิบหน้าถูกตีหน้าละทีฮะ
หลังถูกทำโทษครับลูกมีอาการไข้สูง
ต้องนอนพักรักษาตัวแล้วบอกไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้ว
น้องเนี่ยโดน เจ็ดสิบ ทีนะมีคนในห้องที่โดนตีมากที่สุดเนี่ย
ทีทำไม่เสร็จเจ็ดสิบแปดหน้า
แม่บอกว่าเจอแบบนี้ทนไม่ไหวแล้วเกินไปหรือเปล่า
คือทำไมต้องตีเด็กขนาดนี้ด้วยอะเนี่ยเป็นแผลช้ำแบบนี้
หลังเกิดเหตุคุณครูพาเด็กไปที่คลินิกแห่งหนึ่ง
และบังคับให้เด็กบอกกับคุณหมอบอกว่าหกล้มเอง
แม่เลยบอกว่าอันนี้ก็เกินไปนะตีนี่ก็ว่าหนักแล้วนะ
แล้วมาบอกให้ลูกไปบอกหมอที่คลินิกว่าล้มเองอีกรับไม่ได้
อยากให้คุณครูรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยครับ
คุณครูมาใช้ความรุนแรงอย่างนี้หนูมองว่ามันเกินกว่าเหตุ
ในการทำโทษหนูมองว่าอาจจะมีวิธีอื่นที่ทำโทษที่สร้างสรรค์ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่านี้
หรือว่าอาจจะตีแค่ห้าครั้งน้องก็เจ็บแล้วค่ะ
หรือว่าอาจจะมีหนังสือแจ้งเตือนผู้ปกครองก่อน
ว่าน้องไม่ได้ทำควรจะทำโทษน้องหรือว่าต้องเรียกผู้ปกครองเข้าไปพบอย่างนี้ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะตีน้องเยอะขนาดนี้ค่ะ
หนูมองว่าเยอะเกินไปหนูไม่เคยได้ยินเลย

ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดแล้วค่ะ

ใช้ความรุนแรงกับเด็กก็คือการทำร้ายร่างกาย

คนดังกล่าวด้วยนะฮะส่วนทางโรงเรียนครับ
มีการเจรจากลายเกลี่ยกับทางผู้ปกครอง
คุณครูวิชาภาษาไทยครับให้เหตุผลว่า

กำหนดส่งหลังเปิดเทอม

เปิดเทอมต้นเดือนพฤศจิกา
ปรากฏว่าพอเปิดเทอมมาแล้วเนี่ย

เพื่อจะว่าเออเดี๋ยวสอนไม่ทันเดี๋ยวเด็กเรียนไม่ทัน

คือ ติดขัดเรื่องอินเทอร์เน็ต
แล้วขอผ่อนผันงานมาเรื่อย
สุดท้ายงานไม่เสร็จ
คุณครูเองอยากให้เด็กมีความรับผิดชอบ
สิ่งที่ทำไปนั้นคุณครูก็ยอมรับว่า

ไม่ต่างกับที่เด็กเจ็บปวดที่กาย

คุณครูบอกแบบนี้ฮะ สอนครูก็ได้เงินเดือนเหมือนเดิมแต่ทำไมครูจะต้องมาจ้ำจี้จ้ำชัย กับนักเรียนให้เธอตั้งฉายาครูหรือเกลียด
ครูหลายๆอย่างสำหรับครูแล้วเธอจะเกลียดโกรธครูครูไม่ว่าแต่ขอให้เธอได้ดีนะได้ดีได้ประสบผลสำเร็จในชีวิต

ถามเคยบอกเด็กตลอดว่า
ผิดเรามีข้อตกลง
เธอเจ็บกายแต่ครูเจ็บใจ
ครูไม่เคยมีคิดว่าจะตีด้วยความอาฆาตแค้น
อยากให้นักเรียนมีความรับผิดชอบขึ้น
ล่าสุดเนี่ยนะครับทีมข่าวโทรหาผอโรงเรียนครับ

ทราบเพียงว่าตอนนี้ตั้งกรรมการสอบวินัย

ในขณะที่รองผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ปฐมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองบอกว่าได้สั่งย้าย
คุณครูวิชาภาษาไทยที่ทำโทษเด็กไปที่โรงเรียน
อื่นแล้วนะครับ และสั่งย้ายผอโรงเรียนไปเขต
พื้นที่การศึกษา มีเด็กโดนตี สิบสาม คน แต่มี
การส่งรายงานเรื่องนี้ล่าช้าการตีเด็กนั้น
ถือว่าเป็นการลงโทษที่ไม่ถูกต้องในยุคสมัย
หนึ่งเนี่ยการตีการสอนเนี่ยอาจจะใช้ได้แต่พอเวลา
เปลี่ยนไปบริบทสังคมเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะ
ต้องมีการปรับรูปแบบและต้องดูความเหมาะสมด้วย
ครับร่างกายของเด็กจิตใจของเด็กนั้นจะเป็น
อย่างไรนี่นะฮะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่ม
เติมครับ ใช่คุณผู้ชมคะในขณะเดียวกันนะคะไปดูกันหน่อยค่ะ

การลงโทษนักเรียนและนักศึกษา ปีพศสองพันห้า
มีบอกเอาไว้นะคะถึงสี่อย่าง
ด้วยกันค่ะการกระทำความผิดคือลงโทษอย่าง
แรกอย่างเช่นข้อหนึ่งให้ว่ากล่าวตักเตือนก่อนสองทำ
ทันบน สาม ตัดคะแนนความประพฤติ สี่ ให้ทำ
กิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นี่คือตาม
ระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยเรื่อง
การลงโทษนักเรียนหรือนักศึกษานั่นเองค่ะ

มากมายเลยนะคะอะก็อย่างที่บอกเนาะ แล้วแต่ละค่ะ